ซื้อหนังสือพิมพ์มาแล้วอ่านเรียบร้อยแล้ว
จิบกาแฟไปแล้วออกกำลังกายกันหน่อย

ในพื้นที่ตำบลทัพรั้งอำเภอพระทองคำ

ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย คนในตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำ
จังหวัดนครราชศรีมานะครับเข้าร่วมกิจกรรมรับมอบลานสุขภาพ
โดยมีผู้ช่วยกรรมการผู้มนวยการส่วนงานปฏิบัติการ
ภูมิภาคภาคตะวันออกเชียงเหนือ
นั่นก็คือท่านผู้ช่วยอุดมศักดิ์สมคำนะครับ
เป็นผู้มอบลานสุขภาพแห่งนี้ให้กับชุมชน
พร้อมกันนี้ยังมอบเครื่องออกกำลังกายให้อีก ห้า ชิ้น
ประกอบด้วยจักรยานปั่นแนวนอนปั่นแนวนอนนะฮะ
เครื่องบริหารกล้ามเนื้อแขนเครื่องบริหารเอวและออกกำลังกายขา
แบบย่ำสลับดีไหมล่ะจอร์จ

ใช่แล้วฮะและยังมีเครื่องเดินสลับแนวราบแล้วก็ลานเดินนวดเท้า
แล้วก็ยังจัดทำคู่มือแนะนำวิธีการใช้เครื่องออกกำลังกายนะฮะ
ร่วมดูแลสุขภาพชุมชนนั่นเองนะครับ
มอบให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทัพรั้ง

เพื่อลดความเสี่ยงต่อการป่วย

เพื่อให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
หวังให้ชุมชนแข็งแรงห่างไกลโลก
ซึ่งจะมีการติดตามและประเมินผลทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
รวมถึงควบคุมไม่ให้มีกลุ่มผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น
โดยเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
มาออกกำลังกายและใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ฮึบหนึ่งสองสามสี่ คุณหมอและคุณพยาบาลเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากต้อนรับผู้ป่วยมาก
นักหรอกเขาไม่อยากให้ใครป่วยนะคะ ไม่อยากให้ใครเจ็บใครป่วย
การออกกำลังกายนะคะเป็นการป้องกันอาการป่วยที่ดีที่สุดแต่เช้า
ทำงานก่อนเดี๋ยวหกโมงเดี๋ยวไปออกกำลังกายพร้อมกัน